คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องน้องชมพู่หน่อย
วันนี้วันที่ สิบ สิงหาคมใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าย้อนไปเนี่ยคือ สิบเอ็ด พฤษภาคม
วันที่น้องหายตัวแปลว่าผ่านมาสามเดือน

กับกรณีน้องชมพู่ก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ค่ะ

ส่วนใหญ่ที่บ้านลุงพลเราจะเห็นความเคลื่อนไหวเยอะ
แฟนคลับก็จะไปกันเยอะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าก็จะมีคนแวะเวียนไปหาลุงพล
แล้วดูสิคะผูกข้อไม้ผูกข้อมือ
ให้กำลังใจเอาข้าวของมาให้
มาบอกลุงพลสู้นะ

เต็มไปด้วยสิ่งที่ชาวบ้านเขามาผูกข้อไม้ข้อมือเนี่ยนะคะ
คือลุงพลป้าแตนเนี่ยรับแขกแทบไม่เว้นวันเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วมีของขวัญขึ้นบ้านใหม่ด้วยไงคุณ
เพียบเลยอันนี้เอากระติ๊บข้าวเหนียวมาให้ลุงพลเซ็นลายเซ็นด้วยนะคะ
อย่างชาวบ้านจากนครพนมเนี่ยก็มาเอาหมอนมามอบให้ลุงพล
แล้วเขาเอาใบไม้ใบไม้มงคลมามัดติดเอาไว้กับเสากลางบ้านลุงพลด้วย
ทีนี้นักข่าวของเราก็ไปดูว่าใบไม้กำที่เอามามัดติดมีอะไรบ้าง
เขาบอกว่าจะต้องมีใบมะยมนะคุณ
ใบมะยมเนี่ยเขาเชื่อว่าคนจะนิยมชมชอบใช่ไหม
แล้วก็มีใบคูณใบคูณเนี่ยคนก็จะคอยค้ำคูณครอบครัวลุงพล
แล้วก็มีใบยอใบยอเนี่ยเพื่อให้คนสันเสริญยกยอลุงพล
ยกยอนะฮะ ใช่ค่ะก็มีชาวบ้านมาให้กำลังใจ
ทีนี้เราก็อยากดูความคืบหน้าในการสร้างบ้านลุงพลหน่อย
ถามลุงพลเป็นยังไงตอนนี้คะ
ลุงพลบอกว่าอ๋อตอนนี้เหรอบ้านลุงใกล้เสร็จแล้ว
ได้ช่างพอช่างเขาปูกระเบื้องในบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ
แล้วพอในตัวบ้านเสร็จนะเดี๋ยวช่างเขาก็จะไปรื้อห้องน้ำเก่า
สร้างใหม่ใช้เวลาไม่นานหรอกคงประมาณไม่เกินสองวัน
ก็คงจะสร้างห้องน้ำเสร็จแล้วหลังจากนั้น
ลุงพลก็บอกว่าจะทาสีทาสีข้างในด้วยทาสีข้างนอกด้วย
แล้วพอทุกอย่างเสร็จหมดเนี่ยลุงพลครอบครัวก็จะมาอยู่ที่บ้านตามปกติ บอกว่าเสร็จทันก่อนวันเกิดลุงพลเนี่ยวันที่สิบเก้าเนี่ยสิบเก้าสิงหาเนี่ยแน่นอนนะคะทีนี้ ลุงพลกับป้าแตนบอกกับทีมข่าวเอาจริงนะที่ตามข่าว ครับ
นำเสนอข่าวมาตลอดแล้วมีคนใจบุญคนใจดีอะ
มาสร้างบ้านให้มามอบสิ่งของให้มันไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้ว
ทั้งทั้งที่เราก็ไม่เคยรู้จักกันเลยเขาเนี่ยรู้จักเราจากการตามข่าว
แต่เขาก็ช่วยเหลือเรามากขนาดนี้ป้าแตนบอกด้วยนะคะ
ถึงตัวเลขงบที่ผู้ใจดีมาสร้างบ้านให้
ตอนนี้น่าจะเกินสามแสนบาทแล้ว
อันนี้เป็นความคืบหน้าบ้านของลุงพลช่างก็แข็งขัน
ก็เร่งทำงานนะคะอยากให้บ้านของลุงพลเสร็จเร็ว
ส่วนเรื่องคดีของน้องชมพู่เนี่ยนะคะเข้าสู่วันที่เก้าสิบเอ็ดแล้ว
ทีมข่าวของเราก็คุยกับลุงพลเหมือนกันลุงพล
ลุงพลกังวลไหมเรื่องคดีจะมีการจับแพ้จะมีการแขวนคดีอะไรเนี่ย
ลุงพลบอกว่าทีมข่าวบอกกับทีมข่าวนะลุงอะไม่ได้กังวลว่าตำรวจจะจับแพะหรอก
เพราะว่าเชื่อการทำงานของตำรวจ
ตำรวจจะจับใครเนี่ยแน่นอนจะต้องมีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ส่วนกรณีที่ตำรวจจะแขวนคดีอันนี้ลุงพลคิดเหมือนป้าแตนเลย
ถ้าเกิดจะแขวนคดีก็ต้องชี้แจงให้ลุงพล
พ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัยก่อน
คนในครอบครัวคนในสังคมคนในชุมชนในบ้านกกอกจะได้รับรู้

ครอบครัวลุงพลกับครอบครัวน้องชมพู่เนี่ยจะได้จะได้ดีกันเหมือนเดิมไหม
อันนี้ลุงพลบอกว่าต้องใช้เวลา
ก็ยืนยันว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้
คือมันเป็นเหมือนเดิมได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าอาจจะต้องอาศัยเวลานิดนึง

นักข่าวของเราก็ถามต่ออีกว่า
ลุงพลการทำบุญร้อยวันของน้องชมพู่ล่ะ
ยังไงลุงพลบอกว่าอ๋อเรื่องทำบุญร้อยวันของน้องชมพู่ว่าเหรอ
ต้องปล่อยให้ทางครอบครัวของน้องเขาทำให้
แล้วก็ถามว่าถ้าเกิดว่าพ่อแม่น้องชมพู่เขาทำบุญร้อยวัน
ลุงพลจะไปด้วยไหมลุงพลบอกว่า
ก็ถ้าเกิดพ่อแม่น้องชมพู่เขาทำบุญลุงคงยังไม่ไปหรอก
เพราะว่าตอนนี้สถานะของลุงเองเนี่ยนะก็คือผู้ต้องสงสัย
เพราะว่าครอบครัวน้องชมพู่เขาก็ยังเคลือบแคลง
เขาก็ยังไม่สบายใจอยู่
แต่ลุงพลจะทำบุญในนามครอบครัวของลุงพล
ลุงพลป้าแตนจะทำส่งให้น้องชมพู่
เพราะว่าลุงก็รักหลานเหมือนกับลูกคนหนึ่ง
อันนี้เรื่องของการทำบุญนะคะ
ร้อยวันน้องชมพู่ นอกจากคุยกับลุงพลแล้วนักข่าวของเราก็ไปคุยกับ ครับ

เมื่อวานนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ทำอาหาร
ไปถวายพระที่วัดถ้ำภูผาแอก
แล้วก็มีการทำบุญกรวดน้ำให้กับน้องชมพู่
แล้วก็กลับมาจากที่บ้านกลับมาที่บ้าน

ก็มีคนเดินทางมามาพูดคุยมาร้องเพลงให้กำลังใจ

หนึ่งในนั้นเนี่ยมีเพื่อนสนิทของแม่น้องชมพู่
ก็คือคุณตุ้มคุณตุ้มเนี่ยมาพร้อมกับคุณแม่
พอสามคนเจอกันปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหก็ดีใจแล้วค่ะ

แม่น้องชมพู่เนี่ยน้ำตาซึมเลยนะคะ
คุณตุ้มเพื่อนสนิทของแม่น้องชมพู่บอกว่า

รู้จักกับแม่น้องชมพู่มายี่สิบกว่าปีแล้ว
รู้ไหมเวลาดูข่าวทีไร
อะโอ้ยสงสารสงสารแม่น้องชมพู่
เพราะว่ารู้เลยว่าเพื่อนเธอต้องเหนื่อยขนาดไหน
เสียลูกไปแล้วตอนนี้คดีก็ยังไม่จบอีก
เป็นจังหวะที่เพื่อนรักกอดกันนะคะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะก็มีคนส่งจดหมายค่ะ
จดหมายถึงแม่น้องชมพู่
เป็นสมุดบันทึกภาพจากยานทิพย์ของปู่ฤษีนาคา
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะนี่นี่นี่
ที่เราทำให้คุณผู้ชมดูคือมีข้อความ
มีรูปภาพวาดสวยเลยค่ะ
แล้วบอกถึงลักษณะของคนร้ายว่าเป็นยังไง
มีเรื่องราวต่างเกี่ยวกับน้องชมพู่
ภาพที่เราพอจะนำเสนอได้แล้วไม่กระทบกับคนอื่น

อย่างเช่นอย่างเช่นอันนี้จดหมายระบุว่า
เห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งคอตก
หลังทำความสะอาดบ้านเหมือนเป็นการทำลายหลักฐาน
อันนี้ในในสมุดบันทึกภาพจากยานทิพย์ของปู่ฤษีนาคาเนี่ย

แล้วก็มีภาพชายคนนึงนั่งอยู่ด้านหลังฤษี

แล้วก็มีชายอีกคนนึงนั่งอยู่บนเก้าอี้
เหมือนวางแผนในห้องเรียน
มีนัยยะว่าจะสั่งสอนให้เป็นบทเรียนแล้วก็วางแผนมาเป็นอย่างดี
แล้วก็เป็นชายผมยาวผิวคล้ำ
บอกถึงคนหัวสูงแต่ใจดำ

มีภาพมีภาพเด็กหญิงห้าคน
วิ่งไปหลบอยู่ในแบบซอกหลืบของหิน
แล้วก็มีร่องน้ำเล็กมีต้นไม้สีขาว
ไม่รู้นะอันนี้จะเป็นการบอก
ที่ที่ซุกซ่อนเสื้อกล้ามสีขาวของน้องชมพู่หรือเปล่า
คือนอกจากนั้นเนี่ย ในนั้นเนี่ยยังระบุด้วยนะคะ
บอกว่ามีคนที่เกี่ยวข้องสามคน

แต่เขาบอกหน้าที่หน้าที่คืออะไร

แล้วก็สามคนที่พาหนี
แล้วนอกจากนี้ก็ได้พูดถึงคนร้ายด้วยบอกว่า
ไม่กล้ากล่าวคำสาบาน
และ พูดถึงการปักทูบกลับหัว

อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับข้อได้จริงทางคดีเลย
อันนี้เป็นข้อมูลจากยานทิพย์ของปู่ฤษีนาคา
ที่ส่งมาให้ถึงแม่น้องชมพู่เท่านั้นเอง
แต่ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชม
จดหมายจากภาพวาดต่าง
ข้อมูลบางอย่างพอคนได้ดูข่าวนี้
คนก็ไปเชื่อมโยงไงบอกอุ้ย
นี่มันใกล้เคียงกับลุงพลเลยอะ
ทีนี้เราไปถามลุงพลด้วยลุงพล
รู้ไหมในจดหมายในภาพวาดของปู่ฤษีนาคาร

ตอนที่นักข่าวของเราถ่ายภาพมาแล้วก็มายื่นให้ลุงพลดูเนี่ย
ลุงพลบอกว่าเอาจริงลุงเนี่ยไม่ได้รู้สึกกังวล
อยากให้ปู่ฤษีมาหาเลยมาบอกกับลุงเลย
ว่าใครกันแน่ที่ทำน้องชมพู่
แล้วทีนี้เราก็เลยถามถึงเรื่องปักทูบกลับหัวอีกไงคะ

ไม่ใช่แค่หมอปลาที่แนะนำให้ลุงทำนะ
แต่เพื่อนของลุงพลเองก็แนะนำแบบนั้นเหมือนกัน
แต่เอาเป็นว่าเรื่องจดหมายจากปู่ฤษีนาคา
ลุงพลบอกว่าลุงพลไม่ได้กังวลอะไร
แม้ว่าบางช่วงบางตอนของจดหมาย
บางคนอาจจะเชื่อมโยงไปว่าเอ๊ะหมายถึงคุณลุงหมายถึงลุงพลหรือเปล่า

นั่นเรื่องของคดีน้องชมพู่นะฮะ